ไปต่อกันที่พ่อเอ๊ะแห่งวงระเบียบวาธศิลป์กันบ้างดีกว่า
บอกเลยนะว่าพ่อเอ๊ะเนี่ยเขาเป็นคนรักเด็ก
เห็นเด็กเนี่ยเป็นไม่ได้เลยเข้าหาตลอดเลยนะคะ
แต่งานนี้ไม่รู้ว่าเด็กหรือว่าพ่อเอ๊ะใครจะน่ารักกว่ากัน
ไปติดตามกันค่ะกับช่วง
ใหญ่เอ็นดูเด็ก โอ้ย มันเป็นเรื่องปกติ
อย่างพ่อเอ๊ะแห่งวงระเบียบวัฒนศิลป์เนี่ย
เป็นที่รู้กันดีว่าแกเมตตาทั้งเด็กเล็กเด็กโต แต่แต่
แต่ที่ไม่ปกติเลยก็คือคลิปนี้

ไม่รู้จะเอ็นดูใครหรือจุดไหนก่อนดี

ลูกก็ได้เนี่ยลูกก็ได้เนี่ย โยโยโยโยโยโยโย

พ่อหนูเจ็บค่ะพ่อหนูเจ็บ

เสียงเจ็ดแปดเก้าไปเลยจ้ะพ่อจ๋า

ไอเราก็นึกว่าเด็กที่ไหน
ที่แท้พ่อก็พูดกับตุ๊กตาลูกเทพ

คุยได้เป็นตุเป็นตะขนาดนี้
พ่อเอ๊ะคนดีบอกฉันทีว่าพ่อคุยกับใคร
เห็นคลิปนี้แล้วบอกเลยว่าไม่รู้จะโฟกัสอะไรดี
เสียงพ่อชุดพ่อหรือว่าเด็กของพ่อนะคะคุณผู้ชม